เป็นยังไงคะเราอยากจะไปเที่ยวกันต่อหรือยัง

กราบสการะองค์พระปฐมเจดีนะจ๊ะ
เราตามน้องเลิฟผู้สื่อข่าวคนสวยคุณระวีการแก้ววิจิตร
ตลอดเที่ยวตลอดกินกันจ้า
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระปฐมเจดี

ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ
ที่มีประวัติความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์

และวันนี้เราจะมาตลอดท่องเที่ยวกันที่นี่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นจะพาคุณผู้ชมไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
ด้านในกันก่อนค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ทันทีที่ได้เข้าไปภายในวัดพระปฐมเจดีแห่งนี้

และความเงียบสงบท่ามกลางผู้คน
ที่ต่างเดินทางไปนามัศกาลองค์พระปฐมเจดี

ก็คือการกราบนามัศกาลองค์พระปฐมเจดี
ซึ่งถือเป็นเจดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ด้านในประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุ

ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่
ด้วยการสร้างครอบพระเจดีองค์เดิม
ในสมัยสุวรรณภูมิเอาไว้มาจนถึงปัจจุบัน
และไหว้พระปิดทององค์พระร่วงโรจนฤทธิ์
ประดิษฐานอยู่อย่างสวยงามโดดเด่น
ทางทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดี
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ต่อด้วยการถวายระคังเงินระคังทองเพื่อเสริมโชคลาภ
หลังถวายระคังเงินระคังทองแล้ว
ก็ขอลั่นระคังเพื่อให้สิ่งที่ขอพรไป
สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ก่อนนะคะ
และที่ขัดไม่ได้ซึ่งเป็นที่นิยมทำกันของผู้คน
ก็คือการเดินรอบองค์พระเจดีสามรอบ
เพื่ออธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประดิษฐานอยู่ในวิหารทั้งสี่ทิศ
ให้ได้บุญและสมปรัฐนาดั่งสิ่งที่หวังไว้
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวไทย

เมื่อมาแล้วก็จะมานามัศกาลองค์พระปฐมเจดีย์
โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยของเรา
เมื่อมาสู่ภาคกลางถ้าไม่ได้มากราบ
ถ้าไม่ได้มาไหว้องค์พระปฐมเจดี

ถือว่าท่านมาไม่ถึงจังหวัดนครปฐม
นอกจากการไหว้พระขอพรแล้ว
ก็ยังได้สัมผัสบรรยากาศยามเย็น

ก่อนจะไปหาของอร่อยรองท้อง
ในตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดี
อันเรื่องชื่อของเมืองนครปฐมกันต่อค่ะ
และในวันนี้เราจะไปตลอดกินกันที่ร้านแรก
กับร้านบะหมี่จอนยาวเจ้าเก่า

ฉายาจรยาววัย เจ็ดสิบสอง ปี
ที่ยังแข็งแรงคอยดูแลบริการลูกค้าภายในร้าน
ทีเด็ดของร้านก็คือการทำเส้นบะหมี่เอง
ที่ลูกค้าติดใจในความนุ่มอร่อยของเส้นบะหมี่

ทางร้านยังคงย่างด้วยเตาถ่าน
อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของสูตรบะหมี่เกี้ยวโบราณดั้งเดิม
ทำเอาลูกค้าพากันไปอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
จากร้านของเขาไปดูร้านของหวานชวนกระหาย

ที่บอกเลยว่าลีลาของพ่อค้าร้านนี้ไม่ยอมใครจริงค่ะ
ทำให้ลูกค้าที่ไปรอต่อคิวได้ชมกันแบบเพลินด้วย
และที่ต่างจากร้านทั่วไปก็คงเป็นตัวแป้งกลมสีขาว

ที่ใส่ลงไปในน้ำลำไยหอม

ให้ความนุ่มหนึบกำลังดี

มีร้านมะม่วงค่ะร้านนึงนะคะ

แต่ผิดสังเกตค่ะ เพราะว่ามีคนต่อแถวยาวเหยียดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะว่า
อะไรที่จะทำให้ร้านนี้ขายดีนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รบกวนหน่อยนะคะ บุกมา ถึงร้านเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาช่วยคุณพี่ขายด้วยนะ
แต่ว่าเมื่อกี้พอเราเดินดูแล้วเนี่ย

ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะติดใจในเรื่องของ

กุ้งมีกุ้งตัวใหญ่ แบบนี้ ลูกค้าก็จะชอบกินแบบนี้ ใช่ กุ้งตัวใหญ่ไซส์ ขนาดนี้เลย

และนี่ก็เป็นหน้าตาน้ำปลาหวานสูตรเด็ดของร้านระคังทอง

ที่ชวนรับประทานจนต้องลองชิมกันซะหน่อยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดในตลาดโต้รุ่งองค์พระประถมเจดี

ทำไมลูกค้าจึงไปรอต่อคิวกัน
เจ้าของร้านต้องจัดให้มีบัตรคิวไว้คอยบริการลูกค้ามากถึงสองร้อยคิว
ซึ่งลูกค้าทุกคนก็จะทราบดี
เมื่อร้านเปิดก็ต้องหยิบบัตรคิวไปรอเข้าแถวแบบนี้ล่ะค่ะ
ส่วนมะม่วงต้องเป็นมะม่วงอย่างดี
อย่างมะม่วงพันแก้วขมิ้นที่ไม่เปรี้ยวมาก
เพื่อความเข้ากันเมื่อรับประทานกับน้ำปลาหวานนั่นเอง
ขายดีขนาดนี้ทางร้านต้องใช้มะม่วงวันละประมาณสิบรังหรือสองร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ส่วนน้ำปลาหวานผลิตมากถึงวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว
โดยอาศัยลูกมือช่วยกันปอกหั่นและจำหน่าย
ในราคาเริ่มต้นชุดละ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท

รับประทานกันจนอิ่มน้ำสำราญแล้วนะคะ
เชื่อเลยค่ะว่าคุณชนะคุณใบตองแล้วก็คุณนิวนาวเนี่ยต้องอิจฉาแน่นอนค่ะ

เจ้าของร้านระฆังทองมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ก็ได้จัดมะม่วงนะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานรสเด็ดเข้าไปในรายการตลอดข่าวเช้านี้ของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ